เพราะฝั่งศรีสะเกดยังไม่ได้ออกมาพูดเลย

ก็จะเป็นเรื่องราวที่มีการคุยกัน

ก็เป็นข้อมูลส่วนใหญ่ของทางที่น้องเก๋

คือส่วนใหญ่นะตอนนี้ก็มีการตั้งคำถามในโลกโซเชียล
ว่าใครทิ้งใครอะไรอย่างไรก็

มีคำถามมาก่อนบอกว่าผู้ชายมีแฟนมีแฟนใหม่หรือเปล่า
หรือว่าฝ่ายชายไปติดเด็กเสิร์ฟ

ให้กำลังใจใต้

ทั้งช่องทางเว็บไซต์หรือว่าทาง
แฟนเพจต่างๆ ทีนี้ก็มีปัญหาที่เขาบอกกันว่าบางทีบางบางข้อมูล บอกว่าปัญหาเกิดจากฝ่ายหญิงไปมีคนใหม่ ต้องการจะเลิกกับฝ่ายชาย แต่ว่าก็ติดเรื่องการทำธุรกรรมทางการเงินหลาย ๆ อย่างที่ทำร่วมกันเอาไว้ เพราะว่าก็คบกันมานาน สิบสี่สิบห้า ปีถูกไหมคะ ซึ่ง คนใกล้ชิดของศรีสะเกษก็ออกมาบอกนะคะว่าเจ้าแหลมยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาจากมือที่สามอย่างที่หลาย ๆ คนเข้าใจ ทีนี้น้องเก๋เนี่ยเขาเป็นมนุษย์ที่ติดโลกโซเชียลคนหนึ่งล่ะ ทีนี้เขาก็มีการโพสต์โลกโซ ครับ
เชียลตั้งแต่ที่ดูน่าจะเป็นสัญญาณของการเลิกรากันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สอง พฤษภาคมเลยค่ะ ก็มีการโพสต์รูปโปรไฟล์ตัวเองอันนี้นะคะ เป็นใบหน้าที่ดูไม่ยิ้มแย้มมากเหมือนปกติ อ่าแต่ว่าก็ดูไม่ค่อยน่าสงสัยปกติเธอก็ชอบที่จะเปลี่ยนรูป บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ ค่ะ ทีนี้ต่อมาวันที่ ห้า พฤษภาคมค่ะ ก็โพสต์นะ
ก็โพสต์เป็นเหมือนภาษาภาษาอีสาน

หลังจากนั้นนะคะก็โพสต์ต่อด้วย

แต่บอกว่าให้อีกฝ่ายรีบเลย
เพราะว่าก็ไม่ได้มีการบอกชัดเจนว่าถึงใคร
ส่วนวันต่อมานะคะก็ลงรูปตัวเองบอกว่าอยากจะกินปลาจัง
ช่วงนี้ต้องเน้นปลาเพราะว่าเริ่มโง่แล้วอะไรอย่างนี้
พร้อมกับบอกว่าโอนเงินคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ
เริ่มต้นการอยู่คนเดียวอย่างเป็นทางการโชคดีนะคะ
ก็คือเหมือนกับคือจะสื่อสารว่าโอนเงินคืนทุกอย่างให้กับศรีสะเกดหมดแล้วนะครับ
เดินลำพังไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
อันนี้คือล่าสุดนะครับก็ปิดตำนาน สิบสี่สิบห้า ปีที่ทั้งคู่คบกันมา
อันนี้คือมุมของทางน้องเก๋แต่ศรีสะเกดยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ
น้องเก๋เขาได้มีแชร์รูปนี้รูปนี้เป็นรูปที่เกิดขึ้น
แล้วก็แชร์แล้วก็บอกว่าจบกันด้วยดีนะ
ขอให้ทุกคนเคารพในการตัดสินใจของเราด้วย
ยังเป็นพี่น้องไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน
ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่แหลมสู้ต่อไปเพื่อประเทศชาติ
อ่าก็คือเนื้อหาตรงนี้
คือมันสอบไปทางที่ว่าเหมือนฝ่ายชายจะมีผู้หญิงอื่นก่อนนะครับ
แล้วก็ทำให้ฝ่ายหญิงผิดหวังมาก
คือทางผู้สื่อข่าวเราก็ไปวันนี้เหมือนกันนะครับ
คือไปดูว่าสุดท้ายแล้วศรีสะเกดจะมาซ้อมไหม

ว่าเกิดอะไรขึ้นอยากให้ฝ่ายชายได้ชี้แจงบ้าง

ศรีสะเกดนั้นยังไม่ได้เข้าไปซ้อม
หรือว่าอาจจะถึงที่ค่ายแล้วแต่ว่าแน่นอนแหละมันเป็นเรื่องส่วนตัว
พูดตรงนะคือเราก็ถามว่าอยากนำเสนอไหมเนี่ย

แต่ว่าเราต้องให้สิทธิ์ความเป็นส่วนตัวถ้าเขาไม่ให้สัมภาษณ์เราก็กลับนะครับ
แล้วก็ดูว่าสุดท้ายเขาจะออกมาแถลงข่าวอย่างไร
เพราะว่าทางค่ายก็อยากให้ศรีสะเกดเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการ
วันที่แปดต้องเริ่มที่จะทำน้ำหนักด้วยรักษาสภาพร่างกาย

และยืนยันนะครับ ทาง ผู้จัดการเนี่ยแล้วก็ฝ่ายต่างประเทศเนี่ย
คุณเทียนชัยก็บอกว่าศรีสะเกดบอกว่าไม่มีมือที่สามนะ
เจ้าตัวไม่ได้มีใครใหม่นะครับก็บอกแบบนี้เลย
แล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องมาตั้งสมาธิ
แล้วก็คงพูดคุยกันก่อนในค่ายว่าจะเอายังไงดีกับประเด็นนี้
แถลงข่าวกับนักข่าวเพื่อให้จบเรื่องนี้เลยหรือไม่
ส่วนด้านคุณพ่อคุณแม่ของศรีสะเกดนะคะ
โดยคุณพ่อก็บอกนะคะว่าทราบข่าวการเลิกราของลูกชายกับอดีตแฟนสาว
ซึ่งก็บอกว่าเจ้าแหลมก็ไม่อยากให้ข่าวหรือว่าชี้แจงอะไร

แล้วก็บอกด้วยว่าน้องเก๋ก็ได้ติดต่อมาที่คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
บอกว่าจะนำเงินสดสองล้านบาทมาคืน
รวมทั้งวัวแม่พันธุ์อีกสามตัวมาคืนให้ของครอบครัวศรีสะเกษ
ครับบางเรื่องบางมุมเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะพูดออกไปในออกอากาศได้
เพราะว่าความจริงทุกอย่างต้องอยู่ที่ทั้งสองฝ่าย
ที่เขาจะพูดคุยแล้วก็ตกลงกันนะครับ
โดยล่าสุดเนี่ยมันก็มีภาพนะครับที่มีการโพสต์ออกมาโดยน้องเก๋เองนะครับ
เขาก็บอกว่าเก๋ไม่เคยคิดจะโทษใครนะครับตามภาพที่เห็นเนี่ย
แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเธอด้วย

คือเขาบอกว่านี่คือคนที่เก๋คุยอยู่ปัจจุบันค่ะ

แล้วก็ส่วนคนที่พี่แหลมคบอยู่ไปถามเอง
นี่คือข้อมูลฝั่งคุณเก๋
น้องเกดเขาบอกว่าเนี่ยคนนี้เขาคบด้วยอยู่
ส่วนผู้ชายไปรอฟังฝั่งผู้ชายแล้วกันว่าอย่างไร
แต่โพสต์เมื่อวานเนี่ยเหมือนกับประมาณว่าศรีสะเกดไปมีผู้หญิงอื่นนะครับ
แต่ว่าวันนี้ทางน้องเก๋ก็มีการโพสต์เคลื่อนไหวเมื่อประมาณสักชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วนะครับ

เดี๋ยวยังไงเราก็คงจะต้องรอความชัดเจนจากทางฝั่งศรีสะเกด
เพราะว่าแน่นอนในเรื่องส่วนตัวถ้าเขาไม่พูดไม่มีปัญหา
แต่ว่าสมาธิในการฝึกซ้อมหลังจากนี้คนไทยทุกคนก็เอาใจช่วย
จริงต้องบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ
แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนดังคนก็อยากจะจับตามอง
เพราะฉะนั้นถ้าจะวิภาควิจารณ์ก็ในทางเหมาะสมแล้วกัน
ก็อยู่ด้วยข้อมูลความจริงจากทั้งสองฝ่ายแล้วก็พิจารณาเอานะครับวันนี้